เอาไปต่อกันที่หนุ่มคนนี้สาวๆทั้งประเทศจ๋า
ขยับเข้ามาใกล้หน้าจอเลยค่ะ

ชอบไหม ชอบใครๆก็ชอบ
หนุ่มเซอร์คนนี้นะคะบอกเลยว่ากำลังมาแรงมากเลย
มีทั้งโฆษณาอีเวนต์

ฮอตมากทำงานเจ็ดวันเลยค่ะ
คือตัวเขาเนี่ยแจ้งเกิดจากซีรีส์ยอดฮิตอย่างที่เรารู้
แล้วบทบาทคือในเรื่องนั้นเห็นแบบแว๊บ
เป็นเรื่องแจ้งเกิดแต่ก่อนหน้านั้นผ่านผลงานมาได้สักพักแล้วนะคุณ

หนุ่มกันบอกว่าต้องพิจารณาเป็นอย่างดี
เพราะเขาค่อนข้างจะละเอียดละเอียดอ่อนจริงนะคะ
ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าถึงงานรุมขนาดนี้นะ
แต่ว่ายังไร้สังกัดนะคะคุณ
แม้จะมีค่ายมาทาบทามเซ็นสัญญาก็ตามทีเถอะ
แต่ว่านักแสดงหนุ่มนะคะก็ขอเบรกไว้ก่อน
โดยมองว่าแฮปปี้ที่จะรับงานเอง
เพราะจะได้เต็มที่แล้วก็ทำในสิ่งที่ถนัดค่ะ
แต่อนาคตจะเป็นยังไงก็คงต้องรอลุ้นกันนะคะ
มีครับแต่ว่ากันก็ค่อนข้าง
ณตอนนี้นะตอนนี้จังหวะปัจจุบัน
กันรู้สึกว่ากันแฮปปี้กับการที่รับงานเอง

รู้สึกว่าพอรับเองแล้วเราได้ดูมันจริง

มันขึ้นอยู่กับจังหวะแล้วก็ว่ามันน่าสนใจไหมอะไรอย่างนี้ครับ